ไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดนครพนมหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกต่อเนื่อง

ชาวบ้านในตำบลชายบุรีที่อำเภอท่าอุเทน
ตอนนี้เร่งช่วยกันก่อกระสอบทรายแล้ว

หลังจากที่ถูกน้ำกัดซะตลิ่งนะครับ
จนตอนนี้บ้านเรือพังเสียหาย

ติดตามการรายงานได้จากคุณสมศักดิ์
ศรีชุ่มรายงานมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ

เราคงได้ยินข่าวที่ตำบลชัยบุรี
อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ
มีการเกิดของดินสไลด์
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนที่มีอายุกว่าสองร้อยปีนั้น

ก็คือตอนนี้มีสภาพความเสียหาย
คือบ้านอยู่ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าผมนี้นะครับ
ได้รับความเสียหายพังลงไปยังแม่น้ำสงครามนะครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ

ถือว่ามีความเก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก

แล้วก็เป็นเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางอาจารย์พิชัยนะครับ
ผู้ที่รู้เรื่องของเมืองนี้เป็นอย่างดี
แล้วก็ผู้ที่วางแผนในการที่จะป้องกัน
อุทธกภัยหรือว่าน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เราได้มีการวางแผนช่วยเหลือตัวเองยังไงบ้างในเบื้องต้น
ก็คือเราจะเอาไม้มาปากแล้วก็เอาทรายมาลง
ซึ่งเราทำมาสี่วันแล้วนะครับอ่า
ก็ได้รับการให้ทรายจากอบต และก็อบจนะฮะเราช่วย
แต่ในเรื่องของทางจังหวัดนั้นเมื่อวานนี้ประชุมกันแล้วว่า
ระดับอำเภอจะสั่งการอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำยังไง
แต่เราได้ช่วยตัวเองมาก็โอเคนะฮะ
ก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งถ้าน้ำไม่มา

เห็นว่าจะทำเป็นเขื่อนถาวร
ตอนนี้เขื่อนถาวรมันจากปากน้ำถึงจุดที่จะเป็นเขื่อนที่สร้างมาสองร้อยห้าสิบห้าเมตร

ถ้าประมูลแล้วแต่ว่า
ฝนมันมาก่อนน้ำมาก่อนครับ
ถ้าเราป้องกันตรงนี้ได้ปุ๊บปีหน้าก็สบายครับปลอดภัยหมดครับ
นี่ก็คือเป็นคำยืนยันของทางอาจารย์พิชัย
ผู้ที่ได้ร่วมวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการ
แล้วก็ไม่ให้มันเกิดความเสียหายอย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ
จะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ก็เป็นชาวบ้านแล้วก็
ปพแล้วก็ทหารนะครับที่จะมาช่วยชาวบ้านในการก่อกระสอบทราย
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ดินมันสไลด์ลงไปเพิ่มนะครับโดยการนำกระสอบทรายเนี่ยนะครับ
วางไว้ด้านล่างอย่างที่เห็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งที่จะทำในส่วนตรงนี้นะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็นี่นะครับ
นครพนมครับ ขอบคุณนะครับก็ทีมข่าวของเราก็คงเดินสายอยู่เส้นอีสานอยู่แหละ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็มีหลายพื้นที่ที่รับความเสียหายนะครับ